สำหรับภารกิจในการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมอยู่กับไทยรัฐทีวีนะคะ

แล้วก็เราจะประมวลประเมินสถานการณ์
แล้วก็ติดตามข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่ด้วย
เอาล่ะมาดูเรื่องของการช่วยเหลือกันก่อน
ตอนนี้หลากหลายหน่วยงานส่งหน่วยงานลงไป
ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลต่างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะทีมกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราช
ส่งทีมดำน้ำพร้อมกับอุปกรณ์สนับสนุนการทำงานของหน่วยซิล
เพื่อที่จะไปค้นหาน้องทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยนะคะ
นายประวิทย์อัศวินชัยประธานมูลนิธิฮุกสามหนึ่ง
นครราชศรีมาบอกว่าได้ส่งอุปกรณ์ในการดำน้ำกว่า สี่สิบ ชุด
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกู้ภัยทางน้ำ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำ
ในสภาพทัศนวิสัยที่แย่ที่สุดระดับศูนย์เลยนะ

หมายถึงระยะที่มองไม่เห็นเลยก็คือไม่สามารถมองเห็นเลยเนี่ยนะคะ
เพราะว่าภายในก่อนหน้านี้คือน้ำมันขุ่นมาก
มีทั้งโครนมีทั้ง ทรายต่างเนี่ยนะคะ
ร่วมกับชมรมดำน้ำโคราช
ซึ่งเป็นชุดเดียวกับที่เคยไปร่วมดำน้ำ
ค้นหาเครื่องบินสายการบินลาว
ที่ตกที่แม่น้ำโขงที่เมืองปักเซเมื่อปี สองพันห้า
เพื่อไปเสริมทีมในการค้นหาภายในถ้ำหลวง
ขณะนี้กำลังเดินทางไปสมทบกับทีมที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
คาดว่าจะไปถึงสักประมาณช่วงเย็นวันนี้

พร้อมกับจะร่วมทำงานกับหน่วยซิลได้ทันที
โดยจะทำเฉพาะภารกิจวางถังอากาศในน้ำทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร

เพราะจากห้องโถงสามจนถึงพัทยาบีช
เนื่องจากภารกิจนี้จำเป็นต้องใช้ถังอากาศจำนวนมาก
พร้อมกับเครื่องหายใจใต้น้ำก็สักประมาณสองร้อยชุดด้วยตอนนี้
หน่วยงานก็ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ในการส่งไปที่ถ้ำหลวง